ไหนพูดเรื่องการเบิ้ลเครื่องเรื่องมอเตอร์ไซค์แล้ว
ฉันอยากจะเอาคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อย
อยากให้คุณผู้ชมที่เชี่ยวชาญเรื่องมอเตอร์ไซค์หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค
ช่วยดูและหาคำตอบให้ดิฉันทีว่า
อาการลักษณะแบบนี้มันเป็นที่รถมีปัญหา

คือจังหวะแรกเนี่ยเขายืนขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ
ยืนแบบว่ากึ่งสคอตนิดหน่อย

แต่งตัวก็โดดเด้งแล้วกางเกงสีออกแดงชมพูบันเย็น
เข้ากับหมวกสีเดียวกันแล้วก็คุมโทนมาที่เสื้อกับรองเท้าสีขาว
ถือว่าแต่งตัวได้เก๋มากจริง
แต่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซคันนี้มันมีปัญหาหรือเปล่านะ
พี่เขาก็เลยต้องยืนขี่หรือทัศนวิสัยมันไม่ดีมองไม่ค่อยเห็น
ช่วงนี้อากาศมันร้อนหรือมันเบาะร้อนไหมหรือ

แต่ก็มีจังหวะที่พี่เขานั่งแต่พอเขานั่งเสร็จปุ๊บ
เขาก็เอาขาสองข้างถีบเข้าไปที่ตัวรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งที
พอถีบหนึ่งทีเสร็จปุ๊บเขาก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งขา

นี่แน่เจ้ามอเตอร์ไซค์

แล้วก็ถีบอีกหนึ่งทีเปลี่ยนขาอีกหนึ่งที

พิกัดหาดใหญ่เขตแปดจังหวัดสงขลานะคะ
เอาเป็นว่าถ้าใครเคยเจอหรือว่ารู้ว่าอ๋อมันเกิดจากอะไรเนี่ย

ให้โอกาส ชี้แจงนะคะอยากรู้อยากรู้